ว่าในเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับเพราะยังไม่มีการตรวจพิสูจน์ว่าเป็นชิ้นส่วนคล้ายเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์เพิ่มเติม นะครับ เป็นระยะระยะในบางพื้นที่แต่ที่เจอเยอะที่สุดคือพื้นที่ในหนึ่งโซนนะครับ ที่อาจจะมี
กอพืชอยู่แล้วก็มี ชิ้นส่วนของ โลหะ คล้ายกับหีบ นะครับแล้วพบกุญแจพบลูกตุ้งถ่วง แล้ว พบ โครงกระดูกที่สำคัญ เช่นโครงกระดูกส่วนของ ต้นขาคาดว่านะครับต้นขาแล้วก็สะโพก แล้วกระโหลก นะครับ
เบื้องต้นขณะนี้ก็พอจะยืนยันได้จากพยานหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุที่เราอยู่
ขณะนี้ก็มีไม่น้อยกว่าสามราย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราเปิดรายการโดยจะอธิบายพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกรณีข่าวไอซ์หีบเหล็ก
อันนี้คือที่เรียกกันตามข่าวนะคะคือตัวเนี่ยโดนจับได้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะแล้วก็มีการพบศพน่ะหนึ่งศพที่ฝังดิน
จากนั้นมีการงมขึ้นมาแล้วก็พบว่ามีจำนวนกระดูกอีกหลายร้อยชิ้น
หลายร้อยชิ้นไม่ได้หมายถึงประกอบเป็นชิ้นหนึ่งชิ้นของกระดูกมนุษย์นะคะ
แต่หมายถึงเศษเล็กเศษน้อยอันนั้นนับหมดนะคะ
ซึ่งต้องมาดูอีกทีนึงว่าเมื่อประกอบกันขึ้นมาแล้ว
เป็นมนุษย์กี่คนกันแน่แล้วเป็นของคนกี่คนด้วยซ้ำไป
ผู้หญิงผู้ชายเด็กหรือผู้ใหญ่
แล้วก็ล่าสุดค่ะในระหว่างที่มีอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะคะ
คือเรื่องกรณีการปล้นทองที่ลบบุรี
ข่าวนี้ยังดำเนินต่อไปแล้วก็ยังมีการงมกันต่อไปที่เบาะเดิมค่ะ
วันนี้เราจะเปิดรายการโดยกลับไปดูว่า
เมื่อวานที่เขาทำงานกันแล้วพบอีกหนึ่งหีบที่ว่า
แล้วข้างในมีกระดูกด้วยเนี่ยตกลงแล้วสามารถบอกได้ไหม
หรือในพื้นที่ในบ้านแห่งนั้นคุยกันว่า
ตกลงแล้วจะพบกันกี่ศพกันแน่
สำหรับกรณีเหตุที่เกิดก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปก็ไม่มีใครรู้ว่า
กระดูกที่กลายเป็นกระดูกนั้นอยู่ในน้ำ
หรือว่าอยู่ในบ้านนั้นกี่ปีค่ะ

แต่ว่ามากับดิฉันตอนต้นรายการสองท่านก่อน
นะคะก็งมมาตลอดทั้งวัน
มีกู้ภัยนะคะจากหลายมูลนิธิไปร่วมกัน

วันนี้เชิญมาสองท่านค่ะเป็นตัวแทนนะคะ
เพราะว่าคนทำงานหลายสิบคนค่ะคุณผู้ชม
เป็นหัวหน้าชุดกู้ภัยทางน้ำ

คุณสมบัติพุทธถาวรกุลหรือว่าพี่เล็กนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ

คุณอนุสรพงเกษาหรือว่าคุณบีนะคะ

เปิดรายการก่อนเลยดิฉันจะกลับไปที่เบาะน้ำแห่งเดิมนะคะ
ก่อนหน้านี้ร่มไซมาอธิบายให้ฟัง
ตอนนั้นที่เจอกระดูกจำนวนมากนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นที่เจอทั้งประตูเหล็กใช่ไหมคะ
เจอทั้งม้าหินเจอทั้งดัมเบลเสื้อผ้าต่างนานา
ล่าสุดที่รายงานของเมื่อวานนี้ร่วมกับตันยู
จริงมีหลายหน่วยงานใช่ไหมคะ
มีมีโลตันยูครับ
ตำรวจน้ำนะครับบริษัทเอกชนที่ค้นหาของใต้ทะเลครับผม
ค่ะก็ เมื่อวานนี้ก็ยังเป็นบ่อเดิมอยู่

เป็นบ่อใหญ่ที่สุดของบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อ่าอีกสองเบาะ

เบื้องต้นเนี่ยเรารับแจ้งข้อมูลจากทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ว่าให้หาบริเวณนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเพราะ
มีทางที่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปสืบพยานมา

อย่างที่บอกค่ะคือขอบบ้านเขาจะจะชัดเจนมาก
เพราะว่ามันถูกกั้นด้วยเหมือนกับเส้นคลองอันนี้ใช่ไหม

อะทั้งหมดนี้เนี่ยคือขอบบ้านเขานะคะ
ทีนี้พอเข้ามาส่วนที่มันเป็นกรณีจริงเลย
จริงตอนแรกอยู่บนดินก่อนก็คือขุดเจอ

ขุดเจอยังไม่พอข้อมูลที่ได้มาต้องงม

ณวันนั้นนะคะณวันนั้นที่คุยไปคือไปประมาณนี้แล้ว
เหลือแค่โซนนี้ซึ่งมันมีเหมือนมันมี
มันมีสิ่ง กีดขวางเป็นเป็น เป็นเป็นไม้น้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ฮะ

แล้วตกลงได้เอาแบ็คโฮลมาขุดอะไรไหมคะ

แล้วก็ทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ
ก็สรุปกันว่าให้ลื้อตรงนี้เพื่อที่จะค้นหา

แล้ว ไม่ได้เจอตอนที่ขุดเอาไม้เอาเอาไม้เอาต้นไม้ออกไม่ได้เจอตอนนั้น

ตรงนี้ตั้งแต่เช้าฮะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง

คือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ส่วนที่ เขาขยับพวกนี้ออกไปก็ทำไป
แต่ในส่วนที่ค้นหาของพวกผมก็ค้นหากันไป
นะครับสุดบ่อเขาจะอยู่ประมาณที่เราเห็นขอบเนี่ยครับ

คือวันนั้นตอนที่จริงแล้ววันนั้นเราก็ติดต่อร่วมกับตันยู
นะคะมากันไม่ทันวันนั้นเป็นร่มใส่อธิบายให้ฟัง
คือทีนี้คำถามคือว่าวันนั้นเท่าที่ฟังร่มไซเนี่ยที่
ที่ช่วยกันไหลกู้ภัยเนี่ยนะคะดูเหมือนมันละเอียดมากแล้วนะ
ทำไมยังเจออีกอะคะ

แต่การทำงานของผมเนี่ยผมหลังจากที่ประชุมแล้ว

เราจะเริ่มดำนะครับตั้งแต่ขอบสระด้านนี้
จรดถึงขอบสระด้านนี้นะครับ
แล้วเพื่อความชัดเจนก็จะนำขึ้นไปอีก

คือลงมาแล้วขึ้นไปอีกคือสวนขึ้นไปใหม่

เพื่อในการทำงานที่จะบอกว่าเราได้ค้นหาร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม

เพราะในเมื่อวานที่เราไปกันเนี่ยทีมดำน้ำนะครับ
ทั้งหมด สาม ทีมเนี่ยก็คือประกอบด้วยรันยู

พอเราทำตรงนี้ได้ครบเนี่ยมันจะสามารถจะบอกได้ว่า
เราค้นหาได้กี่เปอร์เซ็นต์ของงาน
ทีนี้ค่ะที่ฉันถาม พี่เล็กแบบนี้ว่า
จริงแล้วคือข้างในในบ่อนี้
ถือว่าเป็นการดำน้ำขุ่นใช่ไหมคะ ครับ

ปกรณ์ของเอกชนที่เอาไปไปช่วยกันนี่ก็ ก็

ทีนี้เอาล่าสุดก่อนที่มันเป็นข่าวเมื่อวานี้ที่ว่าพบหีบ
ตกลงเป็นลักษณะที่พบคือเป็นหีบเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่เป็น ที่มันผุผุแล้วแต่แต่เมื่อสัมผัสแล้วก็รู้ว่าเป็นวัตถุอะไร
จุดที่พบหีบนี้ก่อนค่ะเพราะเมื่อวานมันพบหลายจุดใช่ไหมคะ
จุดที่พบหีบเหล็กของเมื่อวานล่าสุดตรงไหนคะ

เดี๋ยวตรงนี้นะฮะเราสังเกตจากสุสานนะครับ

ครับทางน้ำออกมานิดเดียวนะครับ
ตรงนี้มันก็จะมีแบบว่าไม้น้ำอะไรอย่างนี้ด้วย

ไม่ต้องครับคืออันนี้เราใช้ใช้มีด

ใช่เพราะว่าเราไปใช้ตรงนั้นไม่ได้มันจะทำลาย หลักฐาน

เราก็ใช้เจ้าที่ของเราดำลงไปด้วยตัดโคนตัดอะไร
เพื่อเพื่อเกลี่ยตรงนี้ให้มันโล่งออก มานะครับ อ่า
แล้วพอพอเจอเสร็จแล้วลักษณะที่บอกว่าคือมันมันมันผุแล้วเนี่ยนะคะครับ
คือยังไงคะคือมันมีรูมีรอยรั่วออกมาจากหีบหรือไง
คือด้วยหีบใบนี้ครับมันมีต้นกกเนี่ยแทงทะลุจากข้างใต้ขึ้นมา

แล้วก็มีด้านบนที่ปกอยู่ด้วย

เพราะคือหลังหลังจากที่เจอปุ๊บเนี่ยผมก็เรียกกำลังทั้งหมดขึ้น

แต่ตอนนั้นคำเจอแล้วว่ามันผูก

จะเล่าได้ เราเราเราใช้
รูปแบบของการที่ว่า เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้โล่งก่อนนะครับ
แล้วก็นำเอาตะข่ายตะข่ายตาถี่ๆพับสองเป็นสองทบนะครับ
เพื่อที่จะ สอด ใช่ครับเพื่อที่จะสอดเข้าไปใต้รัง ให้ทั้งเหนียวทั้ง
เพราะว่าหีบใบนี้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้
เราก็จะต้องเอามีดเนี่ยตัดทุกอย่างออกนะครับแล้วใช้ตะข่ายล้อช้อนเข้า
แซะพื้นใต้หีบใช่ไหมคะใช่ครับอ่าแล้วก็เอาตะข่ายเข้าไปรอใช่

เพื่อกันไม่ให้วัตถุพยานมันหลุดรอดไปเลย
ตกลงแล้วที่เจอเลยเนี่ยสภาพมันอยู่กันยังไงข้างในหีบคะ
กลับไปเปิดที่ด้านเดิมด้านปฏิบัติการ
ใช่ครับก็คือในหีบตัวนี้
ก็คืออย่างที่ที่พี่เล็กเล่าก็คือมันผูกนะฮะ
เราเป็นก่อกกแล้วก็เป็นโครนขึ้นมานะครับ
เราได้ขึ้นมาทำคันคัดแยกด้านบน ค่ะ
พอทางการคัดแยกทั้งหมดแล้วเนี่ยในรังดังกล่าว
มีทั้งหมดอยู่โครงกระดูกสามสิบสองชิ้นครับผม
สภาพมันเป็นลักษณะแตกหักหรือว่ามันเป็นชิ้นสมบูรณ์คะส่วนใหญ่
ด้านในรังที่เราขึ้นมาครับส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นที่สมบูรณ์ครับผม
กระโหลกสมบูรณ์กามสมบูรณ์
ลักษณะการเรียงของของ มันเรียงอยู่ไหมคะ
ไม่ครับคือไอ้กอกไอ้กอกเนี่ยครับที่มันแทงขึ้นมาเนี่ย
เหมือนกับว่าสมมุติมีโครงกระดูกอยู่ใช่ไหมครับ

มันก็จะแยกออกไปอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราจะอยู่ในกล่องอ๋อ
คืออย่างนี้ถ้าสมมุติเรามองลงไปเนี่ยเราสามารถบอกได้ไหมคะ
ว่าสภาพของโครงกระดูกเป็นลักษณะนอนหันทางไหน
ไม่ได้เลยนะแต่เป็นการกองกันอยู่
ส่วนใหญ่เป็นชิ้นสมบูรณ์ที่สามารถบอกได้
โดยมีกระโหลกอยู่ด้วย ใช่ไหมคะ มีกระโหลก
แล้วนอกเหนือจากนั้นในนั้นมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมในหีบอีกคะ

คือในในในในที่ตรงนี้เราก็จะได้นำเวลมาอีกหนึ่งลูกนะครับ
คือแล้วก็กระดูกกระดูกน่าจะเป็นท่อนแขนอีก

แล้วเรามา research อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้

ไม่ใช่กระดูกบางส่วนก็คือไหลออกมาแล้ว

รูมันใหญ่มากไหมคะพอเราดูหีบแล้วอะ
มันผูทั้งหมด อ๋อ ทั้งหมด คือด้าน ด้านข้างอะฮะด้านข้างผุทั้งหมด
ที่ที่ความสมบูรณ์ก็คือขอบ ด้านบนและขอบด้านล่างโครง อ่า

แล้วมันเจออะไรอย่างที่เจอครั้งแรกไหมคะ
ถึงขนาดกับมีม้าหินมีโครงเหล็กหรือว่าเจอแค่ดัมเบล

มีโซ่ที่ที่คล้องอยู่กับดัมเบล ค่ะ
แล้วก็ กุญแจลูกหมากรถ กุญแจ
แล้วเป็นแท่งเหล็กคล้ายคันเกียร์ที่เราเจอ
แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะคุณผู้ชมมีเมื่อวานเจอมีดพระ

แล้วตรงนั้นที่เจอมีดพระไม่เจออะไรอย่างอื่นเลยเหรอคะอ่า
หลังจากที่พระเรารู้สึกเจอเป็นชิ้นส่วนกระดูกหนึ่งชิ้นเล็ก

กระดูกคนไหมสามารถบอกได้ทันทีไหมคะ

ห่างจากจุดเดิมประมาณสี่เมตรริมฝั่ง
เพราะว่าอันนี้ใช่ไหมคือของเดิมเจอบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ของเดิมจะเจอบริเวณนี้ฮะจุดที่เจอที่หนึ่งนะครับ
จุดที่เธอที่สองที่ว่าโลตันยูหาได้สองร้อยแปดสิบแปดชิ้นคือจุดนี้

แล้วก็โทรศัพท์มือถือไม่สามารถบอกได้ว่าเกี่ยวไหม

น่าจะเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นเล็กๆเลยฮะโตธรรมดาอ่า
ทีนี้นะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยเอาแค่ปฏิบัติการจนถึงเมื่อวาน
หรือแม้กระทั่งวันนี้ที่วันนี้ไม่ได้มีปฏิบัติการลงนาม

มันต้องค่อยเข้าไปทีละครั้งทีละครั้งใช่ไหมคะ
เอาแค่ของเมื่อวานนี้เนี่ยเท่ากับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ของบ่อใหญ่สุดของบ้านยังคะ
ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะว่าจากจากจากที่ว่า กบพวกนี้
ทีแรกมันมุดเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันติดรากของมัน ค่ะ
แล้วหลังจากเมื่อวานนี้เราก็ทำการที่ว่าตรงไหนที่เข้าได้เราเข้าเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ บ่อนี้ไม่มีตรงไหนเข้าไม่ได้แล้ว

ไม่เจอปลาจระเข้อะไรกับเขาเหรอคะ ไม่เจอครับ

มอบหมายผมดูแลบนฝั่ง
แล้วก็การสั่งการทางน้ำการวางแผนการตีสเกลทั้งหมด ค่ะ

ผมจะต้องสอบถามทุกคนทุกทีม
ไม่ว่าจะทีมตำรวจน้ำบริษัทเอกชนมูลที่โรตันยู
ถามทุกคนทั้งสี่สิบท่านว่ามีปัญหาอะไรใต้น้ำไหม
มีอุปสรรคไหมมีการรับบาดเจ็บจากสัตว์ใต้น้ำไหม

แม้กระทั่งปลาชนหรือปลาตอดอันนี้ผมยืนยันไม่มีครับทั้งสี่สิบท่าน
นี้เจ้าที่ตำรวจก็ตำรวจที่ลงไปทำงานร่วมกันก็ก็ไม่เจอนะครับ
ไม่ชนไม่ตอดไม่หนีไม่ไม่สะบัดไม่สะดุ้งสะดุ้งน้องสะดุ้งนะ
อันนี้ขอยืนยันทั้งสี่สิบท่านแล้วก็หน่วยงานราชการที่ลงไปกับเรา
คือเจ้าที่ตำรวจน้ำก็ยืนยันว่าไม่มีครับ
ขอปิดท้ายสองบ่อนี้ไม่รู้มีหรือไม่มี

ยังครับเบื้องต้นเรารับแจ้งได้ค้นหาแค่บ่อใหญ่บ่อเดียวครับ
ที่เหลือเนี่ยต้องอยู่ที่ทางเจ้าที่สั่งการอีกทีครับ
จะมีการขุดพื้นดินตรงไหนของบ้านไหมคะ

คือเราจะเช่นเราจะไม่ได้แบบประชุมกันว่าอ่าเดี๋ยวอีกสักสองวันนะ
เดี๋ยวมาสงสัยได้ค้นบ่อด้านหลัง
ไม่มียังไม่พูด เอ่อเดี๋ยว ยังครับ
มาอีกสักอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้ขุดดินตรงนั้นตรงนี้ของบ้าน
เจ้าที่อุปกรณ์ต่างๆเรา พร้อมที่จะทำงานรอทางเจ้าที่สั่งมาหรือร้องขอมาว่าต้องการอะไร ค่ะ
คุณผู้ชมคะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าสองท่านนะคะ
พี่เล็กกับคุณบียังอยู่กับเรานะคะแต่ช่วงหน้า

ช่วงหน้ามีอาจารย์ปรเมฆกับอาจารย์จอมเดชค่ะสักครู่
อาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ ไม่แนะนำเยอะแล้วนะคะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวขึ้นตำแหน่งให้นะคะคนจำได้หมดแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะที่ฟังทั้งพี่เล็กแล้วก็คุณบีไปแล้ว
เอาถามอาจารย์ปรเมฆก่อนครับดิฉันยังต้องถามอะไร
เพื่อให้รู้สภาพการของของของคดีนี้อีกไหมคะ อีกเยอะเลย นี่เยอะเลยคือที่เจอใคร ศพใครกระโหลกใคร อันที่หนึ่ง อันที่สอง อ่า อ่า ค่ะ
ต้องรอดูว่าสาเหตุสาเหตุการตายยากมาก
คดีนี้บอกตรงนั้นยากกว่าคดีก๊อฟนะยากกว่าคดียากกว่า
ชิงทองใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคำว่ายากคือ ชิงยากกว่าชิงทอง
ยากที่ ยากตรงหนึ่งเราไม่รู้ผู้ตายเป็นใครสองไม่รู้สาเหตุการตาย
ใช่ไหมก็คล้ายคดีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมีอยู่เรื่องใช่ไหม
เจอกระโหลกอยู่ชิ้นเดียว ทำอะไรไม่ได้เลย อืม
เดี๋ยวอาจารย์ถามนิดนึงนะคะคือเนื่องจากมันมันมีข้อมูลตั้งแต่ตอนที่หากระดูกกลุ่มแรกได้
ใช่ไหมคะที่สามร้อยกว่าชิ้นตอนนั้นที่รวมกัน สองพันสามร้อย กว่าชิ้น
อันนั้นงมรอบเมื่อวานยังไม่เจอกระโหลกอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะ
แต่หมายถึงหมายถึง เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ได้กระโหลกเอียง
ได้กระโหลกเดียวจากใน ในหลัง ไม่มีกระโหลกอันไหนอีกเลยใช่ไหมคะ?
ยังไม่เจอครับ คือไอ้ที่ค้นในน้ำเนี่ยนะเหนื่อย แต่ไอ้ที่เจอครั้งแรกที่อยู่ในหีบ
แรกนะอันนั้นจบแล้วอันนั้น ก็ไม่น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว แต่แต่สองสองสามชิ้นเนี่ย อันนั้น ค่ะ
น่าจะยังต้องมีปัญหาเหนื่อยตำรวจต้องเหนื่อยอีกเยอะเลย
คือหนึ่งต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าพวกนั้นน่ะใคร มีการ
มีการสันนิษฐานในที่เกิดที่ที่งมกันไหมคะว่า
น่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเด็กผู้ใหญ่มีพอมีบอกได้ไหมคะ
ตรงนั้นซึ่งไม่บอกไม่ได้ครับก็คือว่าต้องรอทางนิติเวช
อย่างเดียวเพื่อเป็นการยืนยันของแต่ละกระดูกที่เราเจอขึ้นมาครับ
มันพอบอกได้ด้วยสายตาไหมคะคุณบีพี่เล็กว่าแบบ
ขนาดประมาณนี้มันน่าจะ อย่างเช่นคนตัวเล็กคนตัวใหญ่
ผอมอ้วนบอกไม่ได้คนตัวเล็กคนตัวใหญ่อย่างนี้มันพอจะบอกได้ไหมคะ
ก็น่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับดูดูจากกระโหลกแล้วก็ชิ้นส่วนที่ได้ขึ้นมา
ผู้หญิงผู้ชายนี่เขาบอกได้ด้วยด้วยกระดูกบ้างไหมคะเวลาเขาแยก แยกกัน อันนี้เรา
อธิบายให้ฟังมันได้มันจะดูกระดูกเชิงกราน
ถ้าเราเจอ ถ้าเจอส่วนนั้นคุณหมอสามารถยืนยันได้ ถ้าเจอถ้าเจอนะ บอกได้

อย่างที่จุดหนึ่งกับจุดสองที่เราเจอเนี่ยมันเป็นเศษหักแตกหักบ้าง
จะเป็นของประกอบเช่นชุดชั้นในเสือผ้าอันนั้นที่อาจจะเป็นองค์ประกอบ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องยืนยันโดยกระดูกเอง
นอกเหนือจากของแวดล้อมที่ กระดูกจะบอกอายุได้ด้วย
ทีนี้ค่ะเรียนมาที่อาจารย์จอมเดชก่อนเลยคืออาจารย์คะคือข้อมูลของ อภิชัยหรือไอซ์เนี่ยนะคะ
ถูกพูดถึงเยอะแล้วก็ย้อนกลับไปเดี๋ยวอาจารย์ปรเมฆเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชม
คดีตอนที่คุณพ่อเขาโดนนะคะคือพอย้อนกลับไปเอาอย่างนี้นะคะคือ
คือถ้ามันเทียบเคียงมันอาจจะคล้ายหนังหรือคล้ายซีรีส์สืบสวนสอบสวน
คือมันถูกเอามารวมได้ไหมวิธีคิดแบบนี้ว่าแบบมันมีความต่อเนื่อง
คือมันก็ไม่น่าจะเป็นคนอื่นเพราะอยู่ในบ้านเขา
มันก็ไม่น่าจะใช่ใครก็น่าจะเป็นเขาแต่แค่เวลาทำคดีมันคิดอย่างนี้ไม่ได้มัน
หลักฐานพยาน คืออาจารย์คิดว่ากรอบมันค่อนข้างชัดยังคะ?
ถ้าอธิบายด้วย ทฤษฎีอาชญาวิทยาแล้วกัน อ่า

ก็คือเป็นแบบปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆประมาณนั้นเลยครับ

คือเขาเขียนถึงอาชกรรมก็แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ

และกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยคือพ่อเป็นโจรลูกก็เป็นโจรนะครับ
แล้วก็จะมีการมีร่างกายที่อาจจะถดถอยกว่าประชากรประเภทอื่น
ที่อาจจะมีใบหน้าที่ที่บิดเบี้ยวมีตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้นี่คือทฤษฎี
ซึ่งทฤษฎีนี้ก็โดนโจมตีเยอะนะครับในภายหลัง
เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแบบมันไปตีตาเขา

แต่ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เองก็มีอะไรบางอย่างเนาะ
ที่ว่าคุณพ่อเขาเองเขาก็เคยเกาะเหตุ

ซึ่งวิกลจริตนี่รวมถึงการใช้ยาเสพติดด้วยนะครับ

ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้ที่จะเข้าเข้ากลุ่ม

คือจะเป็นบุคลิกของคนที่คนที่เสพยาประเภทนี้

เป็นคนแบบต้องตื่นตลอดเวลาต้องดีด
เขาเรียกดีดอ่า อย่างประมาณนั้น นะครับ อืมอืม

อันนี้ก็จะมีกรณีมี ถูก

มีแฟนทิ้งมาหรือว่าสังคมกดดัน
เขาว่าอยู่ในสภาพโตมากับสลำ

แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็เป็นอาชกรเป็นครั้งคราว

ที่ ร้านสะดวกซื้อแล้วก็อาจจะเผลอเลอทำกระทำความผิด
ทีนี้ที่โฟกัสสองอันแรก

ก็คือกลุ่มกลุ่มอาชญากรที่สามารถส่งต่อได้โดยพันธุกรรม

ที่ ถูกโจมตีไปไปนานมากแล้ว

ซึ่งอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแหละว่ายาเสพติดเป็นจุดเริ่มต้น
แล้วก็อาจจะเป็นภาพที่ขยายได้ว่า
คนคนนี้เนี่ยอาจจะอาจจะใช้ยาเสพติดจนทำให้เขากลายเป็นอาชญากรที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ได้

แง่ของการทำสำนวนคดีเวลาสู้กันของจริง
แต่ทีนี้เวลาที่เราสืบสาวคืออันนี้มันยังไม่จบ
คือตอนแรกงมตอนนั้นได้สามร้อยกว่าชิ้น
แล้วก็นึกว่าคงไม่มีอะไรแล้วมั้งคงปูพรมหมดแล้ว
รอบนี้มาเจออีกแบบใหญ่อันหนึ่งเนี่ยนะคะ

ก็มีข่าวออกมาบอกว่าเขาก็เคยบอกคนอื่นว่าห้าศพแน่
แต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องพิสูจน์นะคะ
อาจารย์คำถามคือถ้าเอาทฤษฎีจับ
คือเท่ากับว่าเป็นไปได้ที่ก็อาจจะเจออีกสองบ่อไม่รู้
พื้นดินตรงไหนของบ้านอีกไม่รู้มีโบกปูนทับไหมไม่ทราบ

คือผมผมคิดว่าเป็นไปได้
มันคือเราก็ยังต้องค้นต่อใช่ไหมครับตอนมันจะมีอีกสองบ่อใช่ไหม มีอีกหลาย เนี่ยต้องรอตำรวจใช่ไหมคะต้อง
ก็คือโดยโดยบุคลิกของเขานะครับถ้าก่อเหตุแบบนี้แล้วเนี่ย
มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำอะไรแบบนี้อีก
ในช่วงเวลาที่เขาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเกิดเหตุมา
ถึงเกิดเหตุที่คุณพ่อเขาเสียอะไรอย่างนี้เนอะ
จนเขาเริ่มโตมาแล้วเขาก็เริ่มมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนอะไร

ต่อเนื่องเรื่อยมาซึ่งมันเวลายาวนานนะครับ
แล้วคนที่กล้าที่จะทำอะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่ามัน
มันจะเกิดขึ้นเรื่อยในเวลาที่เขาเมายา
ในเวลาที่เขาไม่ได้มีสติอะไรอย่างนี้ครับ
อาจารย์มันเคยมีสถิติในการบันทึกไว้

ว่าคือเต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะเจอสภาพ

เรื่องของความวิกลจริตหรือการใช้ยาเสพติด

คือมากที่สุดของคนที่อยู่ในทฤษฎีเนี่ย

คือบางคนก่อได้เป็นร้อยเคสก็มีนะครับ
อย่างเท็ดบัดดี้ที่ที่อเมริกาก็ก่อเหตุไปเรื่อยเลยครับ
เอาขวานจามแล้วก็จามแล้วจามอีกจามเป็นร้อยๆคนนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้ว
ฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยที่ที่กระทำความผิดในรูปแบบที่ว่า
มีการฆ่าคนมากกว่าหนึ่งคนอย่างที่เคยเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ
ถ้าคนคนหนึ่งคนมีรูปแบบแผนประทุศกรรมที่คล้ายเดิม
มีเหยื่อลักษณะคล้ายเดิมอย่างนี้
เขาก็จะทำของเขาไปเรื่อยจนกว่าเขาจะถูกจับ
ถ้านะคะเอาสมมุติที่ฉันถามตามที่อาจารย์จอมเดชสอนนะ

สมมุติถ้าเราเชื่อเรื่องพันธุกรรม

ถ้าใช้ถ้าใช้วิธีการมองเรื่องพันธุกรรม

อาจารย์ปรเมฆขออนุญาตอาจารย์เล่าตอนสมัยคุณพ่อ
ตอนนั้นอาจารย์ได้ทำคดียังไงบ้างคะ?
คดีนี้มันน่าจะเกิดปีสองสามสองสี่ตรงนี้ช่วงนี้นะ
คือวันหนึ่งมีคนไปพบกล่องที่ใส่
ผมจำไม่ได้เป็นกล่องโทรทัศน์หรือกล่องอะไร
ใช่ครับเกินกล่องเขาซิงเกอร์ ซิงเกอร์

พบชิ้นส่วนของมนุษย์เนี่ย

หัวแขนสองข้างลำตัวและขาอีกสองข้าง

ทิ้งไว้ที่ ที่ทิ้งขยะหนองแข็ม นะ

กล่องนี้มันจะใส่เครื่องเครื่องใช้

ก็ดูเลยว่าสินค้าเนี่ยมีบัตรรับประกัน
เขาก็ไปเช็คจากบริษัทที่ขายใช่ไหมค
มันเช็คจากบัตรรับประกันปั๊บก็ไปดูว่าใครซื้อ
พอใครซื้อก็ตามไปที่บ้านคนซื้อคนซื้อก็รับอะ

ขายไปขายขายให้สามล้อแดงที่รับซื้อ
ขายกล่องให้ เหมือนกับ ที่ที่เก็บของ เก่า ขายนะ อ่าขายกล่อง ทิ้ง ทิ้งกล่องอะครับของเก่า
ตำรวจเข้าไปสืบหาคนสามล้อแดง
มันแน่นอนมันก็อยู่สองสามกิโลตรงนี้
มันไม่มาไกลหรอกก็ปรากฏว่า
เจอสามล้อแดงในแถวตลาดบางแค
นะครับอันนี้ก็บอกว่าเคยเคยซื้อกล่องนี้จริง
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปเจอวันนั้นนะ

ซื้อมาก็ไม่ทันได้เอาไปขายที่ที่ร้านรับซื้อ
มีคนมาขอซื้อ และคนที่มาขอซื้อเนี่ยขับรถสีแดง

แล้วมันขายได้ราคาได้ราคา
แล้วที่ที่มันเป็นไม่ได้ตรงนี้เขาบอกว่า
ยังไม่ทันไปขายเลยซื้อมาเสร็จปั๊บ

คนขับรถมาซื้อรถสีแดง
แล้วพอมันจอดรถปั๊บเนี่ยรถมันยุบลง

สตาร์ทปั๊บรถมันพองขึ้นยกขึ้น

ลาสมมุติดับเครื่องปุ๊บ ลงมา มันยุบ

ซีตอง เห็นไหม โอ้เดี๋ยวต้องให้ให้สองท่านนี้คุยกัน

พี่เล็กเสริมได้เสริมอาจารย์ได้นะคะแล้วไงต่อคะ

เขาจำได้ว่ารถคันนั้นเป็นอย่างนี้

ก็ปรากฏว่ารถคันนี้จอดอยู่ที่

ถ้าจะตัดคนใน แมนชั่นมันตัดที่ไหน

ใช่ไหมใครจะมาสับห้องนอน สับคน

คือหมายถึงถ้าจะชำแหละอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนกับกู้เกียรติที่ผ่าศพ

น้ำเนี่ยอ่างล้างหน้าจะมีกระเป๋าใช่ไหม ตรงนั้นนะพบทั้งเศษผมเศษเนื้อเยื่อริ่มเลือดเขาก็ลื้อห้างดูก็ที่สุดก็ยืนยันว่าใช่ อืมตรงด้าน
ไม่มีประจักษ์พยานไม่มีใครเห็น

เขาพาพ่อของเนี่ยไปหาปู่ซึ่งบวชอยู่ที่เป็นบวชเป็นพระอยู่ที่วัดปะเก็ต
ตำรวจเขามีวิธีการที่สุดก็ยอมรับ
รับสารภาพ แต่แต่ว่าแต่จะเรียกว่ารับสารภาพเองในทางคดีก็ไม่เชิง รับสารภาพเอง
เพราะว่ามันถูกมัดด้วยพยานหลักฐานอยู่แล้วด้วยป่ะคะอาจารย์
มันมันก็ได้แค่นั้นไงคือสมัยนั้นเทคโนโลยีมันไม่เหมือนแบบนี้ใช่ไหมมันก็บางบางอะ
บางใช่ไหมแต่ก็รับสารภาพ
แล้วก็ต้องต้องโทษจำคุกไป นี่คือคดีของคุณพ่อเขา
ใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นข่าวก็เป็นอีกหนึ่งคดี
ได้ ก็ ช่วงนั้นผมก็อยู่แถวบางแคครับ อ่าแถวนั้นใช่ไหม
ที่ที่รู้เนี่ยคือตัวคุณพ่อเขาเป็นคนที่ดุมาก
ดุเพราะว่าผมกับเพื่อน
เคยเคยไปด้วยกันแล้วทีนี้เพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งเอาลูกไปด้วย
ลูกของเพื่อนของเพื่อนเนี่ยเอามือเหมือนจะไปจับเต่า
ปรากฏว่า ตัวคุณพ่อของคุณไอเนี่ย ให้
เขาเรียกว่าอะไรรอพอมาหิ้วตัวพ่อเด็กไปกระทืบหลังห้าง
อืมอืม

ซึ่งลูกเขาจะไปแตะเต่า

แค่นั้นเอง อ๋อค่ะ

แล้วคดีตอนนั้นถือเป็นคดี
ไปเคลียร์กันที่โรงพักก็ไม่มีอะไร

เป็นคดีใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่

แล้วหลังจากที่ติดคุกไปออกจากพ้นโทษมา
รู้สึกจะมีอีกคดีที่เกิดที่นี่
คือที่นี่เลี้ยงปลาพิรัญญา

คือตัวตัวคุณพ่อของของไอซ์เนี่ย
เขาเป็นคนเรียกว่า รุ่นแรกเลยที่นำปลาพันธุ์ต่างๆจากต่างประเทศเข้ามา

อ๋อ
อาจารย์ ครับ

ไม่ได้หมายถึงว่าอ๋อเห็นหรือว่ารับรู้ว่าพ่อหรือแม่ทำ

ครับแต่คือทฤษฎีนี้มันเก่ามากแล้วนะครับแล้วก็
แล้วก็เอาว่าในวงการอาชวิทยาถูกโจมตีจน
จนลอมโบโซก็แทบจะล้มพับเหมือนกัน
แต่จริงแล้วสิ่งที่ทิ้งไว้สำหรับความคลาสสิกของทฤษฎีนี้เนี่ย

การเก็บข้อมูลแผนประทุศกรรม
การจดจำใบหน้า

คือมันก็ให้อะไรดีกับการสืบสวนแนวทางการสืบสวนออกมา
แต่ทฤษฎีเรื่องของแบบว่าจากพ่อสู่ลูกจากแม่สู่ลูก

โจมตีครับนักวิทยารุ่น หลัง คือดิฉันก็
ฉันก็ไม่มีความรู้นะแต่แบบเหรอใช่
ใช่คือแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเอาว่าในวงการวิทยาศาสตร์ดังนะครับ
ในช่วงเวลานั้นในช่วงเวลานั้นผมก็ยังไม่เกิดประมาณหนึ่งหนึ่ง
คือวงการวิทยาศาสตร์ดังสมัยแบบยุคดาวินกำลังเกิด
กำลังเริ่มมีแบบคนเข้าใจอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์มากกว่าสังคมศาสตร์
คือคนชอบนักทฤษฎีที่พูดเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่า
ทีนี้วิธีคิดของวิธีพูดวิธีนำเสนอของลอมเบอร์โซ
ก็จะเป็นการทดสอบแบบวิทยาศาสตร์
ทำวิจัยก็คือต้องเทสเลยว่าพ่อเป็นโจรลูกเป็นโจรเอามาวัดหนึ่งร้อยคน
ก็คือว่าดูแล้วยืนยันว่างานวิจัยมีผลว่า
ถ้าสมมุติพ่อเป็นโจรลูกก็ต้องเป็นโจร
อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติอะไรอย่างนี้

แต่อันนั้นที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือ

แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือบางอย่างคือมันจะทิ้งอะไรไว้
บางอย่างที่ยังพอนำมาใช้ได้
แต่ทีนี้ที่อาจารย์บอกในเรื่องของ

ซึ่งยาเสพติดเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็น
ตัวแรกที่นำมาซึ่งเรื่องนี้ก็ได้

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคำถามก็คือว่า
คดีนี้มันจะดำเนินไปแค่ไหนเพราะถ้า

เด็กผู้ใหญ่ใช่คนที่หายไหม
ประเด็นคือว่าที่เราเจอกระดูกเราอาจจะนำมาใช้ไม่ได้เลย
เป็นไปได้ไหมแต่จะผูกมัดในข้อหาความผิดเขาได้แค่ไหน
กับแค่อย่างน้อยศพแรกที่เจอตอนฝังดินสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเราดูจากสภาพบ้านของ ผู้ก่อเหตุคือ
คุณอภิชัยหรือไอซ์เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่ามันยังมี
อีกหลายพื้นที่ที่มันยังไม่ถูกค้นไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือ
ในน้ำดิฉันก็ถามแล้วถามอีกเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกได้แค่ว่ารอตำรวจ
อย่างเดียวแต่ตำรวจท่านก็บอกนะคะคือว่ามันต้องเข้าไปเป็นครั้งครั้งไม่ใช่อยู่ดี
ตำรวจก็ทำถูกแล้วแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าก่อนมาอาจารย์ปร
ว่าเอาผิดได้แค่ไหนอาจารย์จอมเดช คือก็ไม่อยากให้
ตนาการว่าจะใส่ร้ายเขานะแต่ว่าถ้าดูจากลักษณะการ ที่เราเห็นหลักฐานเนี่ย
มันเป็นไปได้ไหมคะว่าในบ้านนั้นมันอาจจะมีอีกอะอาจารย์
ถ้าเราไม่ได้พูดถึงตัวเลขห้าคนที่ได้ยินจากข่าวนะคะ
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ก็ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันเริ่มเข้าอืม
ผมไม่อยากจะพูดว่าผมดีใจที่ได้เจอฆาตกรรมต่อเนื่องอีกคนนึง
แต่ว่าไม่ไม่ค่อยดีใจเสียใจดี
คือมันใช้เพื่อการศึกษาใช่ไหมความหมายของนักวิชาการคือแบบนี้
ก็คือว่าพอพอมันเริ่มเข้าเข้ากลุ่มความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องแล้วเนี่ย
เป็นอีกคนหนึ่งต่อจากสมคิดนะมันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดขึ้น
พฤติกรรมที่ลักษณะคล้ายคลึงเดิมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำเหมือนเดิมนั่นแหละ อาจจะทำเหมือน
เวลาเมายามีผู้หญิงพามา วิธีการมันก็จะคล้ายๆเดิม วิธีการ
อาจารย์บอกว่าคือถ้าสมมุติมันเข้าทฤษฎีว่าเป็นลักษณะต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
มันจะพอเดาได้ว่าเราต้องเดินไปเส้นไหนเพื่อหาหลักฐานนี้ป่ะอาจารย์
เช่นถ้าถ้าเขาเข้ารักษณะต่อเนื่องจริงมันเป็นไปได้ว่าบ่อน้ำอีกสองบ่ออาจจะมี
ในบ้านตรงอื่นอาจจะมีฝังไว้อาจจะมีบกปูนบางจุดอะไรอย่างเงี้ยคือที่ฉันลองจินต
การดูคือถ้าเข้าต่อเนื่องมันมันเป็นไปได้ที่จะเดินต่อเพื่อหาหลัก
ประทุศกรรมจะคล้ายเดิมครับอาวุธที่ใช้การวิธีการฆ่าอย่างคดีสมคิดอย่างเงี้ย
เราก็จะเห็นว่าเขาจะทำให้ขาดอากาศหายใจด้วยการกดอะไรนะมีการแบบเอาหมอนไปปิดบ้าง

ใช่ครับหรืออย่างฆาตกรต่อเนื่องในต่างประเทศ
ใช้มีดก็จะใช้มีดอยู่อย่างนั้นใช้ขวานก็ใช้ขวาน
เคยมีลักษณะของฆาตกรต่อเนื่องที่ไหนไหมคะอาจารย์ที่
ที่แหกกฎแบบนี้เช่นเขาจะเปลี่ยนของเขาไปเรื่อย
อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวอาจจะตั้งใจเพื่อหลบ
ไม่เคยเห็นครับส่วนใหญ่เขาใช่ครับผม
ไม่รู้ว่าผมผมไม่เจอหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมผมไม่เคยเห็นครับ
ไม่น่าจะมี Murder Series มันจะทำแบบเดียวกันหมด
ที่ตำรวจก็พูดถึงแผนประทุศกรรมที่อาจารย์พูดเนี่ย
เขาศึกษาเรื่องนี้และเรื่องนี้มันต่อเนื่องเห็นชัดเจนคือการใช้หีบ
มันจะเป็นลายเซ็นต์ของคนก่อเหตุ ใช่ไหมล่ะ
ศพศพที่เจออันแรกที่หีบนี่มาหีบ
มัน จะต้อง จะต้อง อีกหีบก็ได้เออ อาจจะเจออีกหีบ ก็ได้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขอแวะมาทางนี้คุณบีจะพูดอะไรไหน
ไม่ครับ มันก็อย่างที่อาจารย์บอกครับ จะพูดว่าอะไรบ้างคะ
อันแรกก็คือคือหีบมาแล้วก็ลงฝัง
แล้วก็มาเคสล่าสุดก็คราวนี้อยู่ในหีบเลย
หีบนี้เปื่อยหีบนี้แสดงว่านานมากแล้วมันเปื่อย
มันจะต้องมีอีกหลายหีบ ก็ได้
ดูจากลักษณะเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปทรงน้ำหนัก
หรือว่าลักษณะของของที่อยู่ในหีบ

ถ้าถ้าถ้าจากหีบล่าสุดใช่ไหมครับ หีบ ค่ะ
ล่าสุดมันไม่ได้ใหญ่มาก ครับ อ่า
ไม่ได้ใหญ่มากแต่ ถ้าถามว่า
ถ้าข้างในไม่ได้หนักจริงคนเดียวก็ยกได้
คืออย่างนี้ค่ะมันมีข้อสงสัยถึง

ซึ่งคือเธอโดนหมายจับเรื่องของลักทรัพย์นะคะแต่ว่า
ก็มาให้การกับตำรวจแล้วก็จริงแล้วโดยเรื่องเล่าตามข่าว

ร่วมหรือรู้เห็นกรณีของการก่อเหตุของ
อภิชัยไอซ์ก็ได้นะคะแต่อันนี้ไม่แน่ใจ
คือก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติมันมีอีกเนี่ย
ลักษณะการก่อเหตุมันพอจะบอกได้โดยตัวมันเองไหมจาก
ฐานที่ได้ว่าคนเดียวไม่ไหวหรอกต้องสองหรือสาม
จะลากคนเดียวจะจับใส่คนเดียวไม่ได้หรอก
มันพอบอกได้ไหมคะ ยังไม่บอกดิฉันก็ได้ค่ะ

คือมองดูหนึ่งหีบสองถ่วงด้วยของหนัก
มันก็จะมาอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าคนเมายาเนี่ยนะ
ช้างก็เท่าหนูนึกออกไหม
แค่ไหนมันก็มีแรงมันเป็นไปได้ทุกอย่าง

แต่นี่ที่ผมสงสัยเมื่อกี้ถามว่าไอ้ไอ้ศพแรกนะที่เจอนะ
เด็กมันลงไปเองหรือว่าหรือว่าใครจับบังคับให้ลง
เราก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันลงยังไง
อันนี้คือภาพของเมื่อวานนะคะ ใช่ใช่
คือลักษณะ โอ้โหมันทั้งโคลนทั้งใช่ไหมคะกว่าจะออกมาเป็นชิ้นได้ก็มีเอางี้ในแง่คือมันเกิดเหตุร้ายก็จริงนะคะ

นี่คือคือรังฮะ หีบใช่ไหมหีบลัง
อันนี้ด้านใต้นะครับ ที่ด้านด้าน
มันเป็นเหล็กเลยไหมคะเหล็กหรือ โครงมันก็

แต่เนี้ยว่าด้วยด้วยระยะเวลาที่มันผุไปเนี่ย
เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเดิมเลยมันหนาบางขนาด
อันนี้คือส่วนใต้นะครับ ด้านใต้
ใต้สุด ใต้สุดยังดีอยู่ อืม

ที่บอกว่าปลือทะลุขึ้นอาจจะด้านล่างแล้วก็เข้าด้านข้างฮะ

มีน่าล่ะกว่าจะเอาขึ้นมาได้ต้องมาวางแผนกันเพื่อ
ใช้เวลาเพื่อไม่ให้กระดูกหรือชิ้นส่วนต่าง
หลักฐานต่างกระเจิดกระจายออกไปด้านนอกครับ
คุณบีพี่เล็กอันนี้คืออันนี้ ผู้หญิงใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันมีรูปสเก็ตออกมาเป็นข่าว
ใช่ที่เจ้าหน้าที่ให้ข่าวในในที่เกิดเหตุ อ่า
เห็นพูดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง
ซึ่งเนี่ยค่ะคือรูปสเก็ตที่ออกมานะคะ
อาจารย์อาจารย์ค่ะเวลาเขาเขาได้เขาได้กระโหลกศีรษะเนี่ยเขาเขาพอจะ
ในในต่างประเทศมีแต่ในเมืองไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจ
ในต่างประเทศมันมีมันมีอีกวิชาที่เราจะพูดคือ
แล้วจะดูว่ามีกระโหลกอย่างเงี้ยส่วนเนื้อส่วนหนังมันเป็นยังไง
ซึ่งเขาทำได้จริงแต่ของเราเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีไหมนะ
อาจารย์ปรเมฆค่ะถ้าสมมุติเอาอย่างนี้นะคะถ้า
ถ้าจบแค่นี้ถ้าจบแค่สาม
คำถามคือว่าในการทำคดีเพื่อเอาผิดกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือใช้สามศพนี้หรือได้แค่ศพเดียวคือศพที่ฝังดิน

คือการนำชี้การบอกหรือข้อมูลมันชี้เป้า
แต่ไอ้สองสามชิ้นที่น้องก็ไปหาไปงมกันอยู่นี่นะ
มันไม่มันมาจากการตรวจเฉย
มันอาจจะมีจากคำเล่าว่าเคยทำแล้วทิ้งศพ
แล้วพอไปเจอก็เจอจริงคำถามที่สองศพใคร
คำถามที่สามเกิดเมื่อไหร่ทำอย่างไรตายยังไง

คือสมมุติว่าที่พี่กู้ภัยหลายหน่วยงานช่วยกันเนี่ยนะคะ
ได้กระดูกมาอะกระดูกสมมุติเจอตัวด้วยอาจจะมีคนหายไป

ครอบครัวเขายืนยันแล้วลูกเขานะคะ
ต่อไปต้องหาด้วยว่าตายเมื่อไหร่เหรอ?

งั้นสมมุติว่าพอบอกกะคร่าวได้
เช่นปีไหนเดือนอะไรอย่างนี้ใช้ในคดีได้ไหมคะ
ก็ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าแล้วใครเป็นคนทำให้ตาย

การดำเนินคดีต่อไปเนี่ยเราต้องอาศัยพวกพวกนี้

มาอธิบายทฤษฎีต่างความเป็นไปได้

คือสมมุติถ้ามันเกิด เจ็ดแปด ปีมาแล้วก็จริงเนี่ยนะคะ
รู้ว่าเป็นลูกใครหายไปเมื่อไหร่
แต่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าตายเพราะอะไรใครทำ
แต่เจ้าตัวสารภาพแค่นี้เลยป่ะคะ
เจ้าตัวรับสารภาพคำรับสารภาพ
ชั้นชั้นจับกลุ่มคดีชั้นสอบสวนคดี
น้ำหนักน้อยต้องมีพยานอื่นประกอบ

สมมุติเขาสารภาพแล้วเขาเล่ารายละเอียดล่ะคะอาจารย์
แล้วพอไปถึงศาลเขาปฏิเสธอะ

ตำรวจบอกให้ช่วยชาติช่วยรับสารภาพหน่อย

ถ้าเกิดเขาไปรับสารภาพเล่ารายละเอียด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

พนักงานสวนจะต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบ
มันไม่ได้จบคำรับสารภาพเขาได้เหรอ?
ก็เหมือนคดีปล้นทองเนี่ย

เขาต้องการรถต้องการปืนต้องการทองต้องการอะไร

สมมุติถ้าเขาปฏิเสธวันนี้เขาปฏิเสธไม่ได้แล้ว
ปฏิเสธไม่ได้เพราะตัวอื่นมันชี้เป้า

มันไม่มีอะไรมา ใช่คือมันการันตีไม่ได้
และถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าอภิชัยไอซ์
จะไปรับสารภาพแล้วก็เล่ารายละเอียดในในศาล
แต่อย่างไรก็แล้วแต่โดยคดียังต้องการหลักฐาน

โอ้โหงั้นถ้าณตอนนี้
แต่นี่ว่าก็คุยคุยกันบอกจริงแล้วตอนนี้
ศพสามสิบสามสี่กระโหลกอะไรเนี่ยนะชิ้นนี้นะ
มันต้องใช้เวลานานมากทีนี้เขาถูกขังอยู่ระหว่างการพิจารณาระหว่างสอบสวนนะ
ก็แปดสิบสี่วัน ก็จะมีปัญหาเยอะแต่ถ้าหลุดไปอีกก็มีวิธีการก็คือดำเนินคดีเฉพาะ
ข้อหายาเสพติดกับข้อหามีอาวุธปืนไปก่อนแล้วเอาตัวควบคุมไว้ในเรือนจำ
ถูกทำถูกเมื่อศาลพิพากษาจำคุกคือพนักงานสอบสวนก็จะมีเวลาในการสอบสวนรวบรวมไว้ค่ะ
คดีนี้นานนะต้องอย่าอย่าไปบอกว่าสิบสี่วันช้านะคดีนี้อาจจะต้องเป็นเดือน
ทีนี้ต้องเชื่อแต่ว่าอันนี้ผมไม่กล้ายืนยันว่าที่สุดแล้วเนี่ยสามารถจะพิสูจน์ได้ทั้งหมดไหม
ใช่ไหมเพราะมันนานแค่หีบเนี่ย ผุถามว่าเหล็กอยู่ในน้ำเนี่ย
มันกี่ปีมันถึงจะผุขนาดนั้นแล้วลากไม้มันจะแทงทะลุอันนี้นานมาก
นานมากแล้วเรายิ่งไม่รู้ใหญ่เลย เหลือเวลาอีกนิดหน่อยเดี๋ยวฉันขอมาย้ำอีกที
ยังไม่มีเรียก พรุ่งนี้งานพรุ่งนี้ของพี่เล็กยังไม่มี
ยังไม่มีครับ ของคุณบียังไม่มี อ่า ยังครับ ก็คือทางเจ้าที่เราเตรียมพร้อม
เดี๋ยวถามเพิ่มในระหว่างที่งมบ่อใหญ่นะคะในระหว่างที่งมมีเจ้าหน้าที่ได้ไปเดินกับตำรวจไหมคะว่า
ตรงนี้ควรจะเดินไหมเอ๊ะบ่อนี้มันสิ้นสุดแค่ไหนเอ๊ะมันเชื่อมกันได้ไปดูสถานที่เผื่อไว้ยังคะ
ไม่ครับผมอยู่กับ ท่านภูมิกับด้วยครับตลอดเวลา ด้านบนก็คือการสั่งการตอนเนี้ย
ก็คือในบ่อที่เราทำงานกันอยู่ อย่างที่อื่นยังไม่มีครับ
คุณบียังพี่เล็กได้ไปเดินดูสถานที่เผื่อไว้ยังคะ
เรายังไม่ได้ไปไปเดินในสถานที่ไอ้บ่อสองบ่อสามเนี่ยไม่ได้ไป อ่า
แล้วก็เรื่องของแผนการสูบน้ำเนี่ย

ไม่ใช่นะคะเพราะว่าตามข่าวคือมันมีจุดเชื่อมที่มันเหมือนกับแบบ
สูบออกมันก็ไหลเข้าสูบออกก็ไหลเข้าใช่ไหมคะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็อาจจะอาจจะกลัวว่าคนแถวแถวบ้านนั้นก็อาจจะหวาดผวาด้วย

เอาอย่างนี้ค่ะ วันนี้ยังไม่จบเพราะว่าคาดว่านะคะน่าจะมีความคืบหน้าของการทำงานของมูลนิธิของเจ้าหน้าที่แล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะคะที่บ้านหลังนั้นอยู่นะคะส่วนสำนวนคดีเนี่ยหลุดไหมคงไม่หลุดแล้วเพราะอย่างน้อยศพแรกนะชัด

ของผมมีทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำอุ่นเนี่ย

อาจารย์อยู่คดีอาญาธนบุรีคือฝั่งนั้นหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อแล้วก็อย่างที่อาจารย์จอมเดชบอกจริงๆแล้วถ้าอันนี้ออกมาแล้วจบแบบไหนเนี่ยมันเป็นความรู้ที่จะใช้ต่อไปเพื่อเสาะแสวงหาพยานหลักฐานในคดีอาญานะคะแล้วก็ป้องปรามด้วยค่ะ
สำหรับประเด็นใหญ่ที่วันนี้เราตามอยู่นะคะสวัสดีค่ะ